ดาวมาแล้ว แผ่ลงมาจากจีน
ปะทะความชื้นยอดดอยหนาวทวีคูณ

เหมาะกับสภาพอากาศในช่วงนี้เหลือเกิน

ก่อนที่ลมเย็นเนี่ยจะค่อยๆอ่อนกำลังลงค่ะ

พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
สภาพอากาศในประเทศของเรานะคะ

เรียกได้ว่าสามารถสัมผัสได้กับลมหนาวค่ะ
แต่ตอนกลางวันสภาพอากาศยังคงมีแดดจ้า

ที่แผลลงมาจากประเทศจีนมีกำลังอ่อนลงค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ตอนบนนะคะ
ของประเทศไทยมีหมอกปกคลุมค่ะ
ในขณะเดียวกันสถานการณ์ฝนในภาคใต้นะคะ
มรสุมฝนประจำฤดูเริ่มอ่อนกำลังลงแล้ว
ลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงไปด้วย
ฝนเนี่ยจะเน้นตกบริเวณทางตอนล่างของภาคค่ะ